ได้ทำการประกาศพิจารณาบรรจุกีฬาเชียร์ลีดดิ้งเป็นหนึ่งในชนิดกีฬานะครับ
ที่จะใช้ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
นี่ถือว่าเป็นข่าวดีของวงการเชียร์ลีดดิ้งไทยนะครับ
ที่จะมีโอกาสไปแข่งขันในมหากรรมกีฬาระดับโลกครับ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดี
การคว้าแชมป์การแข่งขันเชียร์ลีดดิ้ง
รายการชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งล่าสุด
ของทีมมหาวิทยาลัยกรุงเทพอดีตทีมแชมป์โลกสองสมัยนั้น
ถือเป็นการกลับมาครองความยิ่งใหญ่ของวงการเชียร์ลีดดิ้งไทย

ได้ประกาศพิจารณาให้กีฬาเชียร์ลีดดิ้ง
เป็นหนึ่งในชนิดกีฬาที่ใช้แข่งขันในกีฬาโอลิมปิกได้
สารวุฒิสำเนียงดีหรือโค้ดเต้ย
ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทีมเชียร์ลีดดิ้ง
มหาวิทยาลัยกรุงเทพได้ออกมาพูดถึงข้อดีของการเล่นกีฬาชนิดนี้
รวมถึงการที่นักกีฬาเชียร์ลีดดิ้งของไทย
จะมีโอกาสเข้าไปโลดแล่นในเวทีโอลิมปิกในอนาคต

ต้องใช้ความรู้สึกร่วมกันอย่างสูง
เป็นกีฬาที่บอกถึงความสามัคคีของคนได้อย่างดีครับ
เพราะว่ามันเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะแข่งขันแล้ว
เรามีการเปลี่ยนตัวได้กระทันหัน
เพราะฉะนั้นคนที่จะต้องมาอยู่ในในในการต่อตัวของเรา
ในภาพหรือในการแข่งขันเนี่ยจะต้องเป็นคนเดิม
ซึ่งก็จะต้องฝึกซ้อมกันอย่างหนัก
แล้วก็ต้องจดจำน้ำหนักจดจำการขึ้น
จดจำทุกสิ่งทุกอย่างของตัวเองแล้วก็ของเพื่อนได้เป็นอย่างดี
ดีใจมากครับที่ทางโอลิมปิกเขา ได้ได้รับรองเราเพื่อที่ให้เป็นกีฬา
เพราะผมคิดว่าถ้ากีฬาชนิดนี้เนี่ยเข้ามาในประเทศไทยแล้ว
มันเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่เราสามารถทำให้เด็กไทยแล้วก็นักกีฬาไทยเนี่ย

เป็นอะไรที่ไฟฝันกันมานานมากนะครับ
โดยส่วนตัวของเพชรแล้วเนี่ยเพชรแบบอยากให้มันเป็นจริงสักครั้งหนึ่ง
เพราะว่าถ้าเกิดเราได้ไปแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกเนี่ย
เชื่อว่าประเทศไทยเราเนี่ยน่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรเอ่อ
น่าจะมีโอกาสได้เหรียญทองแน่นอนครับ
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักกับอีกหนึ่งบุคคล
ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทีมเชียร์ลีดดิ้งไทยนะครับ
จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสืบสายบุญวีรบุตร
นายกสมาคมกีฬาเชียร์ลีดดิ้งไทย
ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวงการเชียร์ลีดดิ้ง

ความสำเร็จของนักกีฬาเชียร์ลีดดิ้งไทยในโอลิมปิก

หากทุกภาคส่วนร่วมมือกัน
ในการพัฒนารูปแบบจัดการแข่งขันให้มีมากยิ่งขึ้น
สมาคมเองนะคะเราก็จะพูดถึงเรื่องว่า
พัฒนาขยายฐานนักกีฬาเข้าสู่ระบบโดยการเข้าสู่ระบบโรงเรียน

แล้วก็แน่นอนที่สุดเรื่องของการแข่งขัน
เราก็จะพยายามจะให้มีงานกีฬานักเรียนแห่งชาติ
นักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ กีฬาเยาวชนแห่งชาติ
กีฬา ตอนที่เราเรียกกันว่ากีฬาเขต

และแน่นอนที่สุดเราก็จะเริ่มขยายไปจนถึง
แล้วก็แน่นอนเรามีเวลา เจ็ด ปีในการที่จะเข้าสู่โอลิมปิก
เราก็คงจะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ
คงต้องมาดูกันว่าในอนาคต

จะสามารถพัฒนาถึงขนาดสร้างชื่อ
ในกีฬาโอลิมปิกได้หรือไม่
ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน